นี้เลยค่ะข่าวเศร้าที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้อยู่บนสะพานภูมิพลค่ะ
รายเดอร์คนนี้นะคะขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นสะพานภูมิพล
แล้วเสียหลักหลุดโค้งนะคะไปชนขอบสะพานเสียชีวิตในที่เกิดเหตุค่ะ
ทำไมถึงตรงมาชนอย่างนั้นมันเป็นทางโค้งคุณผู้ชมคะเนี่ยค่ะมันเกิดขึ้นตั้งแต่เช้านี้เลยนะคะเนี่ยคือน่าจะหลุดโค้งนะ
น่าจะหลุดโค้งมานะคุณณัฐพงศ์ นะคะนายภูริพัฒน์หมดเขียวเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยค่ะคุณผู้ชมชนขอบสะพานภูมิพลสอง ครับ
แบบที่เราเห็นกันนี่แหละค่ะตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเนี่ยสภาพศพก็คือนอนคว่ำหน้าอยู่บนราวสะพาน
ใกล้ป้ายสัญญาณบอกทางค่ะก็สวมเสื้อไรเดอร์พนักงานส่งของของบริษัทแห่งหนึ่งนะคะ
มีร่องรอยการเฉี่ยวชนนะคะราวสะพานข้างขวาตอนที่เกิดเหตุเนี่ยก็ไป กระเด็นไปชนกับป้ายสัญญาณบอกทางจนป้ายเหล็กหักนะคะ
เนี่ยค่ะ นายเกรียงไกรหนันลีค่ะเป็นคนหนึ่งที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าบอกว่า
ตอนที่เขาขับรถขึ้นสะพานมาเนี่ยก็เห็นรถผู้ตายขี่ตามหลังมา แล้วพอมาถึงตรงนี้ได้ยินเสียงดัง ครับ
เขาเลยหันไปดูก็เห็นภาพอย่างที่เราเห็นนะคะ
เขาขี่รถเสียหลักแล้วหลุดโค้งพุ่งไปชนขอบสะพานจนร่างกระเด็น
แล้วก็ไปชนกับป้ายบอกทางร่างเนี่ยไปพาดอยู่บนขอบสะพาน
ข้างล่างเนี่ยความสูงสี่สิบเมตรนะคะตรงนั้นก็สูง
เขาก็เลยจอดรถเพื่อให้ความช่วยเหลือนะคะ
มอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งผ่านมาพอดีก็ช่วยกันนะคะแล้วก็โทรแจ้งตำรวจค่ะ
นี่ก็เป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นเมื่อเช้านี้ค่ะ